ไปห้างเอาบางทีบางครั้งบางคราเราก็กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ โดยไม่รู้ตัวครับ

ผมชอบเพลงนี้
ถ้าเป็นคุณจ๊ะแล้วก็ผมชอบฟังเพลงเขาดี คอมันแห้ง เออคอแห้งเลย ร้องเสร็จคอแห้งเลย
แต่เรื่องของเรื่องไปเลือกลำโพงจริงหรือเปล่า

ดิฉันว่านะไม่ได้ไปเลือกหรอกไปร้อง
คืออย่างนี้นะเหมือนกับว่าไปเลือกลำโพงใช่ไหม
แล้วเสียงลำโพงก็แน่นเออ

คือเขาอาจจะแบบชอบคือดิฉันคิดว่าเขาคงจะมาซื้อเพื่อไปร้องเพลง
เพราะว่าคนที่แบบชอบร้องคาราโอเกะเขาเดี๋ยวนี้เขาอยากซื้อไปไว้ที่บ้านเลยไง

ขอบคุณมากนะเดี๋ยวจะเข้าไปดูไปกดไลค์กดแชร์
เพลงเพราะด้วยนะแปลว่าน่าจะเป็นคนชอบร้องเพลง